เหตุที่เกิดจากฝนแล้วก็ลมแรงเหมือนกัน
เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อวันก่อนนะครับ
เหตุการณ์ในเทศกาลอาหารอร่อย
ที่มีบอลลูนที่จะพานักท่องเที่ยวขึ้นไป
ชมบนที่สูงได้เป็นชมวิวทิวทัศน์ได้
แต่ปรากฏว่ามีลมแรงและมีฝนตก
ทำให้บอลลูนเกือบปลิวไปแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยดึงเชือกรั้งบอลลูนไว้

และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก
ตอนนี้นะครับผู้จัดงานก็พร้อมจะเยียวยาให้กับ

ครอบครัวผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบอลลูน
ตกกระแทกหลังคาโกดังสินค้าในพื้นที่
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี

แล้วก็เด็กชายวัชราเกียรติโสประดิษฐ์อายุสามขวบ

แต่ก็ต้องดูอาการอีกสักระยะนะครับ
เห็นไหมฮะเป็นแผลถลอกตามตัว

ดูอาการก่อนแพทย์ถึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับ
โดยทางด้านของนายชัยรัฐหัวหน้าครอบครัว
บอกว่าเจ้าของบอลลูนได้ติดต่อมาแล้ว
โดยยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด

เราฟังเสียงของหัวหน้าครอบครัวคือคุณชัยรัตน์กันนะฮะ แล้วก็ลงมา ก็ถ่ายวิดีโอปกติครับ แล้วก็ พอดีกำลังจะค่อยๆลงมาแล้ว แต่ทีนี้มันเป็นไงไม่รู้เหมือนลมกระแทกด่านแรกเลยมันจะกระแทกไปชน ร่องน้ำต้นไม้ก่อนครับ

แล้วผมก็กอดลูกไว้อย่างแน่นเลยครับ
แล้วก็ลงมาข้างล่างหลังคาผมแล้วก็ผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับ
พอขึ้นไปมันก็ยังไม่มีลมแบบแรงอะค่ะ
มันก็เป็นลมปกติ
พอสักพักมันมันเริ่มมันเริ่มเหมือนเหมือนจะแรง
จะแรงแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลย ดึงบอลลูนนะคะลง
เขาจะพยายาม พยายามเอาลง
พอเอาลงมันก็จะแบบตีขึ้น
จะเอาลงมันก็ตีขึ้นประมาณเนี้ย

คราวนี้พอมันจะลงถึงพื้น

ตอนนั้นหนูไม่แน่ใจว่าเชือกมันขาดหรือยัง
เพราะมันมีเชือกอยู่สามเส้นที่ที่ดึงบอลลูนไว้อะ ก็เล่าถึงวินาทีในการเกิดเหตุนะครับซึ่งนางสาวภัทราพรยอมรับว่าหลังจาก
นี้คงไม่ขึ้นบอลลูนอีกตลอดชีวิตนะครับ

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ของงานเทศกาลอาหารอร่อยเนี่ย
ก็ระดมกำลังช่วยกันตัดกิ่งไม้ที่บอลลูนนั้นตกใส่นะครับ
เพื่อจะนำซากบอลลูนออกจากจุดเกิดเหตุแล้ว
ขณะที่นายบรพีเจ้าของบอลลูนบอกว่า

เนื่องจากเห็นว่าเริ่มมีลมกระโชกแรง

ผลให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้คือไม่ไม่ทันเนี่ยคนขึ้นไปแล้วอะ คนอยู่ข้างบนเนี่ยสามคนกับผู้ควบคุมอีกหนึ่งคนข้างบนส่วนข้างล่างเนี่ยพยายามที่จะโอ้โหดึงรั้งเชือกไว้ไม่ให้บอลลูนเนี่ยมันหลุดลอยไปไกลกว่านี้ ค่ะ

ทางเจ้าของบอลลูนบอกแบบนี้เป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ซึ่งก็พร้อมจะจ่ายค่าชดเชยและค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
รวมถึงค่าทำขวัญให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทางด้านของประหลัดอาวุโสอำเภอศรีราชาครับ
ประหลัดนฤทธิปาลกวงก็เปิดเผยครับว่า
จะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
พร้อมประสานไปยังผู้จัดงานให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเต็มที่
ขณะเดียวกันตำรวจภูธรหนองขามก็เร่งสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ

นายโชคชัยประทีปอุสานนท์ในฐานะผู้จัดงานเทศกาลอาหารอร่อย
ก็ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บ
พร้อมทั้งรับปากนะครับว่าจะช่วยเหลือเยียวยาเต็มที่
โดยเบื้องต้นนั้นมอบเงินเยียวยาให้ สามหมื่น บาท
แล้วก็ยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมถึงค่าทำขวัญให้ด้วยนะครับ